ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนกันไปทั้งหมดเลยนะคะ

คือมันมีกรณีที่รองประธานอิสลามตรังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
นั่นก็คือนั่งดูคลิปโป๊โดยตัวเขาเนี่ยอ้างว่าเป็นการตรวจสอบ
ดูว่ามีสาวมุสลิมนั้นถูกมีการล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องนี้แหมชาวมุสลิมเองเขาก็รับไม่ได้กันนะคะ
ก็เลยมาร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตรังรวมไปถึงจุฬาราชมนตรีด้วย
เหตุการณ์นี้แชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงกันมากในกลุ่มพี่น้องมุสลิมในจังหวัดตรังค่ะ
พากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ของรองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังคนหนึ่ง
ซึ่งเปิดคอมพิวเตอร์ดูคลิปหนังโป้เป็นประจำบ่อยครั้ง
จนทำให้เจ้าที่รวมทั้งกรรมการของชาวมุสลิมเองเนี่ยนะคะ
ไม่พออกพอใจแล้วก็สุดทนกับพฤติกรรมนี้
สร้างความอับอายสร้างความเสื่อมเสียให้กับกลุ่มพี่น้องมุสลิม

ต่อประชาชนชาวมุสลิมด้วย
และแน่นอนล่ะค่ะภาพลักษณ์ขององค์กร
ภาพลักษณ์ของชาวมุสลิมก็เสียหายไปด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลเครื่องใช้สำนักงาน

บอกว่าช่วงเช้าไปทำงาน
พบประวัติการใช้งานถูกบันทึกเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ย
คือตอนแรกเขาไปเปิดคอมดูก็
ทำไมคอมมันหนืดทำไมไวรัสมันถึงติด

ค่ะ แล้วภาพภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือกล้องวงจรปิดที่เขาตั้งไว้แล้วก็แอบถ่ายเห็นพฤติกรรมคุณเห็นไหม
ถอดเสื้อด้วยเข้าไปในออฟฟิศตอนกลางคืน
ถอดเสื้อดูหนังโป๊

เห็นแบบนี้แล้วนะคะทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เลยต้องแจ้งเรื่อง
ไปยังผู้ใหญ่ไปยังสำนักงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าตอนนี้เรื่องก็ยังเงียบหายไปอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทางด้านตัวแทนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง
ก็บอกว่าทราบเรื่องนี้มานานแล้วล่ะค่ะ
ก็มีการร่วมประชุมกันเกี่ยวกับกรณีนี้
ซึ่งรองประธานคนดังกล่าวก็ปฏิเสธนะคะว่า
ไม่ได้ดูแบบตั้งใจจะดูอย่างนั้น
แต่อ้างว่าเป็นการศึกษาข้อมูล
หรือตรวจสอบเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการถูกล่วงละเมิดทางเพศ

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็บอกไงว่าตัวผมเนี่ย

ทำงานด้านสื่อจัดรายการวิทยุ
ทีนี้ไอ้พวกคลิปภาพนิ่งที่มันออกมาเนี่ย
มันเป็นลักษณะการทำลายภาพลักษณ์ของอิสลาม

จะต้องเช็คดูว่าในพวกหนังโป๊นี้
มันมีเรื่องของการเอาเรื่องของพี่น้องมุสลิมไปไหม
อืมแล้วก็ตรวจสอบอย่างนี้ต้องถอดเสื้อตรวจสอบด้วย
แล้วก็เวลาไหนด้วยต่างนี่นะคะ
ขณะที่นายสุอีนสูบเดนรองกรรมการอิสลาม

ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาก็ยืนยันนะว่า
ตัวเองเนี่ยทำตามหน้าที่ที่ต้องคอย
ตรวจสอบเนื้อหาอย่างที่คุณอาริยาบอกนะคะ
ตรวจสอบเพื่ออะไรเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเรียกร้อง
ให้หยุดพฤติกรรมดูถูกเหยียดหยามอิสลามเท่านั้นนะคะ

กรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะครับ
แล้วก็มียังมีงานฝ่ายต่างๆเนี่ยนะครับผมเป็นเลขาของฝ่าย นิติการ
แล้วก็ที่สำคัญผมทำงานด้านสื่อนะครับมีการจัดรายการวิทยุ
ทีนี้ในในในทีมงานของสื่อนะเขาก็ให้ดูคลิป ภาพที่มัน
เขาเรียกว่าอะไรนะครับเรื่องของการทำลายภาพลักษณ์ของอิสลามนะฮะ
ก็อาจจะมีมีคลิปบ้างแล้วก็มีภาพนิ่งบ้างนะครับ
เห็นบางเรื่องเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกอะไรนะ
เป็นการสร้างความเกลียดกลัวให้กับอิสลามนะครับทีนี้ นะครับก็ถามว่า
ไอ้คลิปเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ปรากฏว่าถูกปล่อยไว้ในอินเทอร์เน็ตครับ
ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เลยมาค้นหาดูที่สำนักงาน
เพื่อที่จะนำไปออกสื่อเพื่อที่จะนำไปหารือกับ ผู้หลักผู้ใหญ่
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ยังบอกด้วยบอกว่าที่ไปที่สำนักงานตอนกลางคืนเนี่ย
เพราะว่าผมเนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจสอบความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ก็เลยต้องไปตอนกลางคืน
แต่ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นหนึ่งเรื่องของวงจรปิดอันนี้ภาพนี้
ว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะมีภาพที่กำลังนั่งดูเว็บต่าง

ค่ะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะผู้ถูกกล่าวหาบอกว่าไม่ขอพูดถึงแล้วกัน
เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติกับผู้อื่นด้วย
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความลับอะไร
อันนี้คือผู้ที่ถูกกล่าวหาบอกแบบนั้นนะคะ

ล่าสุดสารกลางจังหวัดตรังค่ะ
ก็มีตัวแทนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรัง
รวมถึงพี่น้องชาวมุสลิมยี่สิบคน
รวมตัวกันมายื่นหนังสือถึงนายลือชัยเจริญทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
รวมทั้งเตรียมจะยื่นหนังสือถึงสำนักงานจุฬาราชมนตรี
เพื่อให้ตั้งกรรมการที่เป็นกลางขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะมันมีปัญหาที่เป็นปัญหาขัดแย้งภายใน
คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังที่สะสมมานานแล้ว
ตั้งแต่อดีตประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังคนก่อนเสียชีวิต
แล้วก็ยังมีการแบ่งพักแบ่งพวก
มีปัญหาเรื่องแย่งชิงตำแหน่งกรรมการกลางอิสรามแห่งประเทศไทย
และขณะนี้ก็กำลังมีการแย่งชิงเก้าอี้ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังที่ยังเว้นว่างอยู่ด้วย
ไม่แค่นั้นนะคะยังมีเรื่องร้องเรียนกรณีเกิดความไม่ชอบมาพากล
สอกเขาทุจริตในการเปิดสมุดบัญชีธนาคารซ้ำซ้อนของฝ่ายกิจการฮาลาน
แล้วก็ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการไปตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
อันนี้คือปัญหาในส่วนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตรังนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการตรวจสอบอะไร
เพื่อให้มันเชื่อมโยงกับกรณีนี้ด้วยหรือเปล่า